ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
หลังจากที่ญาติของผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสองปี
เขาติดใจสงสัยว่าไปเสียชีวิตนอนตายปริศนาแบบเลือดเต็มหน้า
อยู่ข้างทางได้ยังไง คือก่อนที่จะพบศพกันเนี่ยตรงนี้นะฮะ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ เขาไปเยี่ยมไข้ ญาติญาติที่โรงพยาบาล
แล้วโรงพยาบาลเขาไม่ให้นอนเฝ้าไข้อยู่แล้วช่วงโควิดก็ต้องกลับบ้าน
ระหว่างทางโทรมาบอกญาติที่บ้านบอกว่าเนี่ยเหมือนกับมีใครจะตามมาทำร้าย
จอดจักรยานยนต์เอาไว้ใกล้ใกล้โรงพักเดี๋ยวไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปบอกตำรวจแล้วให้ตำรวจเนี่ยช่วยพาไปส่งบ้าน ก็ได้คุยกันระหว่างทางโทรศัพท์มาคุย
เหมือนกับนั่งอยู่หลังรถของตำรวจนะรถกระบะก็เหมือนกับตำรวจจะมาส่งที่บ้าน
ที่หมู่บ้าน แล้วอยู่ดีเนี่ย เขามาเป็นศพนอนตายอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้คือท้องที่ของสภเกษตรวิสัยนะฮะ ช่วงเช้าวันนี้หลังได้รับแจ้งเหตุ
ว่าเจอศพผู้ชายคนนี้ตำรวจก็มาตรวจสอบกู้ภัยก็มา ริมถนนสายเกษตรวิสัยบ้านน้ำอ้อม
ในพื้นที่หมู่แปดบ้านน้ำอ้อมตะบนน้ำอ้อม ที่อำเภอเกษตรวิสัย ผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อนายกมลเทียมปากอายุสามสิบสองปี นี่ฮะ กมลเนี่ยนอนเสียชีวิตในร่องริมถนนข้างต้น
ยูคาลิปตัสนะฮะสภาพศพก็คือใส่กางเกงยีนเสื้อแขนยาวอะไรพวกนี้ปกติ
มีกระเป๋าสะพายสีดำคล้องอยู่ที่ร่างกาย คว่ำหน้าอยู่แต่มีเลือดออกเต็มหน้าเลย
โดยเฉพาะเบ้าตาขวานี่แตกเป็นแผลชะกันเหมือนกับถูกของแข็งอะไรตีเข้าไป
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ประมาณแปดชั่วโมงก่อนจะมีผู้มาเจอศพนะครับ
แต่ญาติเขาติดใจสงสัยว่าก็เมื่อคืนเหมือนกับมีใครจะตามทำร้าย
บอกจะให้ตำรวจมาส่งที่บ้านแล้วอยู่ดีมานอนตายตรงนี้ได้ยังไง
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ
นี่คือจุดที่เจอศพเลย คุณภูริพัฒน์บอกว่าจุดที่เจอศพนี้ยังมีเลือดกองใหญ่
เป็นคราบเลือดติดอยู่ตามพุ่มไม้ มีแมสเปื้อนเลือดของผู้ตายตกอยู่ด้วย
มีต่อไม้ด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะใช่ไม้ที่เป็นอาวุธหรือจะเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า
อาจจะถูกทิ้งเอาไว้นานแล้วก็ได้นี่นะฮะ นี่คือหลักฐานที่ยังพอหลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านของผู้ตายบ้านของนายกมล อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพไปสองกิโลเมตร
นี่วันนี้แม่แล้วก็ญาติญาติของกมลนี่มารวมตัวกันคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พร้อมกับความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะก่อนที่จะเจอศพเนี่ย ก็รู้ครั้งสุดท้ายก็คือกมล
เขาบอกเขานั่งอยู่หลังรถตำรวจแล้วนะรถกระบะตำรวจเนี่ยจะมาส่งเขาที่บ้านแล้ว
แม่ของกมลบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราอย่างนี้นะฮะ
คือเล่าไปร้องไห้ไปนะแม่ นี่เพิ่งสูญเสียลูกชายเนี่ยเช้าเพิ่งเจอศพเนี่ย
แม่บอกว่าแม่นี่สงสัยมากแต่ไม่รู้จะทำยังไง
แม่ก็ไม่มีหลักฐานไม่มีพยานอะไรจะไปยืนยันกับตำรวจว่าลูกชายเนี่ย
ตายแบบผิดปกติมันจะต้องมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้น
เมื่อคืนนี้ก่อนจะเกิดเหตุลูกชายเนี่ยไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
พ่ออยู่โรงพยาบาล แม่ยังบอกว่าเออนอนเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลไปเลยก็ได้ลูก
นี่ฮะนี่คือนายกมลนะฮะ แต่ลูกชายบอกว่านอนไม่ได้หรอก
เพราะว่าโรงพยาบาลบอกว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดไม่ให้นอนเฝ้า
ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวนั่งรถตู้เนี่ยจากตัวเมืองเนี่ยจะมาเอาจักรยานยนต์
จอดไว้ที่ขนส่งเกษตรวิสัย หลังจากนั้น กมลก็โทรมาบอกญาติ
บอกว่ารถตู้เนี่ยมาส่งที่สพเกษตรวิสัยแล้ว
แต่ไม่ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะขอให้ตำรวจเนี่ยไปส่งที่บ้าน
บ้านอยู่ห่างจากสพเกษตรวิสัยเนี่ยประมาณหกกิโลเมตร
ถามว่าทำไมต้องให้ตำรวจมาส่งเขาบอกเหมือนกับมีคนจะตามทำร้ายเขา
เขากังวลว่าจะไม่ปลอดภัยเลยจะขอให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยส่งให้หน่อย
จนประมาณสี่ทุ่ม แม่บอกว่า กมลเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปหาญาติ
ไม่ได้โทรหาแม่นะโทรบอกญาติบอกตอนนี้อยู่บนรถตำรวจแล้วนะ
แต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเหมือนกับคนหวาดวิตกวิตกกังวลแล้วก็กลัวอะไร
แล้วยังบอกกับญาติด้วยว่าถ้าตัวเขาตายไปเนี่ย ให้มางานศพด้วยนะ
ญาติยังบอกบอกอย่าเพิ่งวางสายนะอย่าเพิ่งวางสายนะก็คุยกันไปเรื่อย
ระหว่างนั้นเนี่ยตัวกมลเองเขาก็บอกกับย่าตลอดผ่านจุดไหนบ้างผ่านจุดไหนบ้าง
ระหว่างคุยมีเสียงลมเข้ามาในโทรศัพท์มือถือตลอดสายเลยนะ
มันเหมือนกับเสียงอยู่หลังรถอะ จนกระทั่งสายมันหลุดไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยก็ขึ้นรถตำรวจมาแล้ว แต่ทำไมกลับไม่ถึงบ้าน
เท่าที่รู้ก็คือเหมือนกับตำรวจเนี่ยมาส่งถึงกลางหมู่บ้าน
พอมาส่งถึงกลางหมู่บ้านแล้วลูกชายหายไปกลับไม่ถึงบ้าน
เช้าเนี่ยเป็นศพอยู่ริมถนน มันเกิดอะไรขึ้น
ไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าก็ขับมาส่งจริง
แต่ไม่รู้ว่าเขาหายไปตอนไหนเหมือนกัน
พร้อมกับบอกว่ามีจังหวะหนึ่งได้ยินเสียงตะกุกตะกักอยู่หลังรถก่อนจะถึงหมู่บ้าน
แล้วพอมาดูอีกทีเอ้าเขาหายไปแล้ว ค่ะ
แม่เขาก็เลยยิ่งติดใจว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนได้ยินเสียงตะกุกตะกักอะไรอยู่หลังรถแล้วมาดูเอาหายไปแล้วทำไมไม่ตามหา
หรือมันเกิดอะไรมากกว่านั้น อยู่ดีๆ ลูกชายเขามานอนตายอยู่ริมถนนอย่างนี้ได้ยังไง ค่ะ ตำรวจว่ามาส่งขี่รถมาส่งหอดกลางบ้าน อาสารพระภูมิอยู่กลางบ้าน ว่ามันมันอยู่ทั้งรถบัดมาหอดมาหอดทั้งรถแล้วมันบ่เห็นคนแล้ว บ่ หอดหมองจอดบ่เห็นคน มี บ่เห็นคนแล้ว มีคนมาส่งอีหลี
ตำรวจมาสองคนขี่รถตำรวจละมาตอนนี้ยินเสียงกุกกักกุกกักข้างหลังรถตำรวจเป็นอย่างจึงบ่จอดรถเบิ้ง
หยังเกิดขึ้นเลยมิดซีรีบ่บ่มี
จนมาหอดยามมื้อเช้าแม่มารู้อีกทีนึงว่ามันตายแล้ว
แม่บ่รู้จักคำเสียน เห็นหน้าลูกเป็นตาลิตนลูก
ใจอยู่ค่ะเพราะว่าแกไม่เคยมีเลี้ยงกับผู้ใด
แกสิกินแต่เหล้าซื่อๆสิมีเลี้ยงทะเลาะวิวาทกับไผนี่บ่มีดอก
กินแต่เราก็ไม่ทะเลาะกันทะเลาะกับแม่นี่แหละก็ด่ากันธรรมดา

ว่าเอ๊ะถ้าเกิดลูกชายเขากระโดดลงจากรถตำรวจจริงเนี่ยมันจะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย
กระโดดลงที่หน้าหมู่บ้านเนี่ยเออตำรวจไม่จอดลงไปดูหน่อยเหรอ
นั่นน่ะสิตำรวจจะไม่รู้สึกไม่เห็นกระจกมองหลัง

พวกกระโดดลงจากรถซะแล้ว หรือมันเกิดอะไรขึ้น
หรือถ้าเกิดเอาอยู่ดีเขาจะเกิดอะไรก็แล้วแต่กระโดดลงไปจริง
จริงเนี่ยแหมก็ถ้าจอดดูซะหน่อยเขาอาจจะจากเจ็บอาจจะไม่
ไม่ตายก็ได้นะค่ะอ่านี่นะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นความสงสัยนะ
ครับท่านผู้ชมครับเราต้องฟังทางตำรวจเขาด้วยนะอันนี้เป็น
ความสงสัยทางแม่ของผู้ตายเขาซึ่งแม่บอกว่าสงสัยมากว่า
โอ้โหนี่ลูกอยู่กับตำรวจแล้วเนี่ยยังกลับไม่ถึงบ้านเลยเนี่ยมัน
เกิดอะไรขึ้น เอาส่วนที่ว่า นายกมลเขาโทรคุยกับญาติระหว่าง
ทางอยู่หลังรถตำรวจเนี่ยบอกเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะมาส่งแล้ว
เนี่ยท่านผู้ชมครับ ญาติให้เราฟังคลิปเสียงจากโทรศัพท์มือ
ถือนะครับ ที่นายกมลเขาโทรหาญาติญาติอยู่กรุงเทพนะแต่เหตุ
การเนี่ยเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดตอนเขาโทรเนี่ยเขาโทรหาญาติญาติคนนี้อยู่
กรุงเทพเมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่มญาติบอกว่าผู้ตายโทรมาเนี่ย
บอกนั่งอยู่หลังรถตำรวจ แต่เสียงเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง
มันมีเสียงลมพัดเข้าโทรศัพท์ตลอดก็เหมือนกับนั่งอยู่หลัง
รถจริงนั่นแหละ แล้วกมลเนี่ยบอกกับญาติบอกว่ารถตำรวจจะไป
ส่งที่อนามัยกลางหมู่บ้าน ญาติยังถามว่าเอาแล้วให้ตำรวจมาส่ง
ทำไม เขาบอกว่าเขามีเรื่องกับเด็กวัยรุ่นบางคนทะเลาะกัน แล้ว
จะถูกยิงด้วย นี่ฮะ แล้วยังถาม คือเหมือนกับถามญาติมาบอกได้ยิน
เสียงปืนไหมถ้าได้ยินเสียงปืนไหมซึ่งญาติบอกก็ไม่รู้ว่าจะไป
ถูกยิงตอนไหนอะไรยังไงอะนะ สุดท้ายเนี่ยยังบอกว่าถ้าหาก
เสียชีวิตให้มางานศพด้วย มีเสียงพยายามตะโกนร้องขอความ
ช่วยเหลืออะไรพวกนี้ด้วย แล้วเสียงมันก็ตัดไป คือตรงเนี้ยเขา ค่ะ
เลยติดใจว่าเออถ้าเกิดเขาอยู่หลังรถตำรวจจริงเนี่ย มันจะ
มีคนมาทำร้ายเขาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงที่
เขาอัดคลิปเสียงกันไว้นะฮะ
โอ้ย บักมนก็ได้เนาะนาย

จั่งไปจั่งซั้นเอื้อยถามแหน่ โอ้ย เรียนเรียนกัน
ท่านี้รู้ จำเนี่ย พุ่นแม่เพิ่นไปส่งมึงมึงจำเฮียนได้บ่ จำได้อยู่ อยู่บ้าน

ไปจังไหนมึงจังไปจังสั่นมน โอ้ยเอากูไปถ้าเรา

ไม่ห้าม เนี่ย มาเที่ยวแล้วเดี๋ยวนี้
เออเนี่ยเดี๋ยวเรา
ยิงเขาเลย จาก แต่ได้ยินเสียงปืนเขา แล้วเรียกกล้องไปเลย
เนี่ยคลิปเสียงที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราได้จากญาติมา

ถูกต้องแต่ทีนี้ตอนท้ายที่เขาบอก
เนี่ยเขายิงผมแล้วเนี่ยได้ยินเสียงปืนไหม

ถ้ามีเสียงปืนไล่หลังมาตำรวจควรจะทำอะไรสักอย่างไหมคะ
แล้วตำรวจเขาจะปล่อยให้มีคนมาไล่ยิงคนที่นั่งหลังรถมาอย่างนั้น
แต่มันก็ได้ยินเสียงคล้ายนะ

แต่ไม่แน่ใจนะคะเพราะเสียงมันแบบ

ถ้าเกิดกระมนเขาคิดไปเอง

จะมีคนกล้ารู้ว่ารถตำรวจแล้วมีคนนั่งอยู่

ที่ญาติพี่น้องเขาติดใจสงสัยไงคะ

ตัดไปช่วงสุดท้ายที่ว่าคุยเรื่องจะถูกยิงแล้วเนี่ย

ได้ยินเสียงปืนไหมเนี่ยแล้วสายตัดไป
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ได้ยินเสียงแบบกุกกักกุกกักอะไรอยู่หลังรถ

เห็นอีกทีนึงอ้าวไม่มีใครอยู่หลังรถแล้วก็คิดว่าเขากระโดดลงกระโดดลงบ้านอะไรของเขาไปแล้วอะไรอย่างนี้

อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับมี
ญาติอีกคนนึง บอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยกมลเนี่ยเขาโทรมาหาบอกให้ไปรับที่โรงพักหน่อย
สพเกษตรวิสัย ยังบอกไปเลยว่าโอ้อยู่กับตำรวจก็ดีแล้ว

เพราะว่ามีคนจะตามมาทำร้ายอะไรพวกนี้เนี่ย
แต่เอาละสุดท้ายก็ไปดูหลานชายที่โรงพักแต่ไปถึงไม่เจอแล้ว
ตอนที่โทรคุยกันก็น้ำเสียงปกตินะ ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัววิตกกังวลอะไรแต่สิ่งที่ติดใจก็คือตอนที่ตำรวจบอกว่าขับรถมาส่งหลานเนี่ย แล้วถ้าตำรวจได้ยินเสียงผิดปกติอยู่หลังรถ ทำไมไม่จอดดูก่อน อื
พอตอนเช้ามาเจอหลานชายกลายเป็นศพ มันก็ไม่แปลกใช่ไหมถ้าเกิดญาติญาติเขาจะสงสัยมายังตำรวจบ้าง
อันนี้ญาติเขาบอกมานะ เพราะหลานมากับตำรวจแท้ๆยังกลับไม่ถึงบ้านยังไม่ปลอดภัยเลยอะ มาตายอย่างนี้ได้ยังไง
แต่คำถามก็คือว่าเอาแล้วแล้วใครจะมาฆ่านายกมลตายดูจากสภาพศพแล้วมันเกิดจากอะไรขึ้น
ถ้ามีเรื่องกับวัยรุ่นในอำเภอมาเนี่ยก่อนที่จะมาขอให้ตำรวจ พาตัวส่งบ้านเนี่ย มันก็น่าสงสัยว่าไอ้วัยรุ่นพวกนั้นมันจะขี่รถหรือขับรถไล่ตามรถตำรวจเลยเหรอ

นี่ฮะเอาฟังญาติเขาหน่อยนะฮะ
ไปจอดรถแล้วบ่เห็นคนอยู่เทิงรถ เราคือบ่นำหาให้แน่
มันก็สงสัยตำรวจเพราะว่าแจ้มากก็ถือว่าปลอดภัยแล้วมากับตำรวจแม่นบ่ ก็ดีใจแล้วที่แจ้มากับตำรวจ ก็ดีใจเลย
ว่ามันยังไงกันแน่เนี่ย ค่ะ คุณภูริพัฒน์ไปถามแล้วฮะ เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน
ค่ะ หลายท่านก็บอกว่าหรือเขาจะหลอนอะไรหรือเปล่า แล้วกระโดดลงไปเองหรือเปล่า
แล้วก็เนี่ยกระท่งกระแทก อืมเสียชีวิต แต่ญาติก็ติดใจตรงที่ว่าอ้าว
ถ้าเกิดเขาจะอะไรก็แล้วแต่กระโดดลงไปเองเนี่ยตำรวจก็บอกได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก
ตำรวจก็ควรที่จะหยุดแล้วลงไปดูหน่อยไหมหรือทำอะไรสักอย่างไหม
ทำไมถึงไปคิดว่าเอาสงสัยเขาถึงหมู่บ้านกระโดดลงหมู่บ้านแล้วมั้ง ค่ะ
แล้วขับไปเลยสุดท้ายเอาเขามาตาย เดี๋ยวต้องรอฟังตำรวจเขาชี้แจงด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเอาทีนี้ไปดูสถานีขนส่งเกษตรวิสัยหน่อย
ที่ผู้ตายเขาบอกกับญาติว่าจอดจักรยานยนต์เอาไว้อะแต่ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไม่ไหวอะ
ขอให้ตำรวจไปส่งดีกว่ามีคนจะทำร้าย นี่ฮะคุณภูริพัฒน์ไปดูนะครับ
คือจุดตรงขนส่งเกษตรวิสัยเนี่ยถามว่าห่างจากบ้านของผู้ตายไกลขนาดไหน
ก็ห่างประมาณหกกิโลเมตร เขามาจอดรถที่นี่จักรยานยนต์
เพื่อนั่งรถตู้เข้าตัวเมือง ไปเฝ้าไข้พ่อไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล
เยี่ยมพ่ออะไรเสร็จก็ต้องนั่งรถตู้กลับมาที่นี่เพื่อมาเอาจักรยานยนต์แล้วขี่กลับบ้าน
ซึ่งที่ขนส่งเนี่ยเขาบอกว่าส่วนมากคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะอย่างนี้นี่แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์มาทิ้งเอาไว้นั่งรถตู้รถโดยสารเข้าเมืองไปทำธุระ
เสร็จแล้วก็กลับมาเอารถแต่จักรยานยนต์คันสีแดงของผู้ตายเนี่ย
เขาบอกโอ้โหจอดตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยจอดทิ้งเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จนวันนี้ยังไม่มีใครมาเอาเพิ่งมารู้นี่แหละที่คุณภูริพัฒน์ไป
ไปถามไปคุยด้วยว่าเอ้าเจ้าของรถเขาตายไปซะแล้ว
เขาวิ่งมาอยู่ค่ะเขาวิ่งมาหาเราอยู่ค่ะเขาวิ่งมาว่ายังไงบ้างตอนนั้นน่ะ
บอกว่ามีคนจะทำร้ายค่ะมีคนจะทำร้ายเขาค่ะลักษณะเขาเป็นยังไงบ้างตอนนั้นก็ทำ
มดานี่แหละ แล้วพี่ได้ช่วยได้อะไรไหม

ไปบนโรงพักแค่นั้นแหละค่ะ เขาวิ่งมาจากไหน เขาเขาก็วิ่งเขาอยู่บนโรงพักอยู่แถวเนี้ยเขา
รถแถวเนี้ยค่ะนี่คุณป้าร้านขายอาหารค่ะ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยลงรถตู้เขาวิ่งมาหาจริงบอกคนจะทำร้าย
ยังบอกอยู่เลยว่าเอาก็ไปโรงพักเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้ อืม
ท่านผู้ชมครับ คุณภูริพัฒน์ ก็ไปถามให้นะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าญาติเขาติดใจไปยังตำรวจ
นี่ครับทางภูมิกับการสพเกษตรวิสัย พันตำรวจเอกวินทุฝังใจ
นี่คุณภูริพัฒน์ก็ไปถามว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจขับรถไปส่งเขาแล้วแล้วส่งไม่ถึงบ้าน
หรือเขากระโดดลงกลางทางแล้วเขากลายเป็นศพได้ยังไงภูมิกับการสพเกษตรวิสัย
ติดประชุมนะฮะ วันนี้ท่านติดประชุมอยู่ในห้องปฏิบัติการของโรงพัก
ให้ลูกน้องออกมาแจ้งบอกว่าตอนนี้ขอเวลาในการตรวจสอบข้อมูลก่อน
ค่ะอ่าแล้วก็ต้องรายงานรายละเอียดต่างให้กับทางผู้บังคับบัญชาได้รับทราบด้วย
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งไปยังญาติหรือว่าแจ้งกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นกับนายกมลเทียมปากวัยสามสิบสองปีคนนี้เนี่ย
มันเกิดจากอะไร และอาจจะต้องรอผลการชนะสูตรทางหลักนิติวิทยาศาสตร์ด้วยว่าเขาเสียชีวิตจากอะไรนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมก็อยากรู้นะคะคุณผู้ชมก็พยายามจะถกกันว่าเอ๊ะ
คลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงปืนหรือเปล่า บางท่านบอกว่าได้ยินเสียงปืน ครับ
มันมีปั้งปั้งนะ บางท่านก็บอกว่าไม่ได้ยินได้ยินแค่เสียงลม หรืออาจจะเป็นเสียงอย่างอื่น
แต่สุดท้ายต้องรอฟังตำรวจนะคะอยากฟังที่สุดเลยคืออยากฟังข้อมูลจากทางตำรวจด้วย
เดี๋ยวเราตามให้นะฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินเดี๋ยวเกาะติดเรื่องนี้ให้ครับ